ดูกันดีกว่านะคะกับความสวยความแซ่บของซุปตาตัวแม่ปะทะดาราน้องใหม่
งานนี้บอกเลยว่าแย่งซีนฆ่าได้ฆ่าพรมแดงต้องสะเทือนค่ะ
นี่เลยค่ะอ้ำพัชราภากับดาราน้องใหม่คือใครรู้ไหม
บอกอย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้พี่อ้ำกับน้องเอ

เพราะว่าคุณพี่เขาเป็นดาราน้องใหม่
แล้วคือยังไงรู้ไหมเดินคู่กันมาเลยเพราะอะไร
เพราะเป็นพรีเซนเตอร์คู่กัน

ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งฮือฮากันทั้งประเทศเลยคุณผู้ชม
และในงานนะอลังการมาก
เดินพรมแดงเฉิดฉายกันสุดเลย
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะหนึ่งนะ
ว่าสองซุปตาเขารับกันแรงเบอร์ไหนไปดูค่ะ

เป็น ไงคะ อุ้ย้ เสียงดังเลยนะฮะ อุ๊ย โอ

เออเริ่มเลยโดนกันซีนไง
ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องเอนี่แหละค่ะ

เหยียบชายกระโปรงไปเลยนะคะ
ตั้งแต่เริ่มงานคุณผู้ชมนะ
แล้วตอนสัมภาษณ์นะบอกเลยว่าพี่ก็ไม่ยอมน้อง
น้องก็เหมือนจะยอมพี่หรือเปล่านะ

ถ้าน้องเอจะเกิดคนเดียวนะฮะ

อ้ำพัชราภา เท่านั้น หูไฟลุกพรึบจ้า โอ้โ ห
น้องใหม่ใช่น้องใหม่ในวงการ
การ ร้ายยังไงคะน้องอ้ำคะ ก็ส่งอาหารมาที่

คือเวลาเรารู้ว่าเราต้องถ่ายพรีเซนเตอร์
ที่เป็นแบบด้วยกันเราก็อยากสวยกว่าอ้ำแล้วเราก็
อ้ำพี่เอก็มั่นใจเสมอว่าพี่เอคนเดียวเท่านั้นที่จะฆ่าพี่อ้ำได้ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยคิดในใจว่า

น้องอ้ำรู้สึกว่าเราไม่ขโมยซีนเขา

อย่าจำสิ เขาเป็นดาราเขาต้องตีอ้ำพัชราภาให้ตายก่อน

อ่าอยากแจ้งเกิดก็ต้องฆ่าอ้ำพัชราภาให้ตายก่อนนะจ๊ะ

ถ้าเกิดว่าเดินข้างหลังแล้วมันก็ยังแย่งซีนอ้ำอะ
ยังอุตส่าห์คิดถึงเขา

คุณผู้ชมแล้วฟังสัมภาษณ์น่ารักมากนะ

แล้วพอมางานนี้เจอพี่อ้ำพัชราภาแล้วก็ขออัปเดตหน่อยละกัน
คุณพี่คะช่วงหลังเอาจริง

ไม่อยากให้แม่อ้ำกลับมาโสดอีกรอบนะคะ
งานนี้ยังไงพี่อ้ำบอกเลยว่าพี่พกเนี่ยเขาไปเจอคนเยอะไง
เสี่ยงสูงมาหลายงานก็เลยต้องห่างกันก่อน
คุยกันก็น้อยช่วงนี้แต่ว่าก็เจอกันน้อยด้วย
แต่ยังกาดอกจันทร์ไว้ว่ายังเป็นกวนเล่นเกมด้วยกันเหมือนเดิม

ยังนานๆเจอกันทีอยู่

ไปงานแต่งงาน แล้วเขาก็ไปเจอคนที่มีความเสี่ยง

ถ้าเจอคนที่มีความเสี่ยงก็เราต้องแยกกันสิบวัน

คุณผู้ชมยังเป็นกวนเล่นเกมกันอยู่นะคะ
เจอพี่เอด้วยขอถามโอกาสนี้แล้วกันนะ
ถามถึงความคืบหน้าพิธีชาปนกิจคุณแตงโมนิดา

พี่เอก็บอกว่ามีโอกาสอัปเดตกับทีมของคุณแตงโมเรื่อย

คุณผู้ชมบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกได้เลย
พี่เอเนี่ยยืนยันคำเดิมว่าพี่คนนี้เต็มใจช่วยเสมอค่ะ
ส่วนโมเมนต์ที่น่ารักของพี่เอกับหนุ่มเบิร์ต
แฟนของคุณแตงโมในงานพิธีไว้อะไร
พี่เอก็ยืนยันอีกเสียงนะคะว่าคุณเบิร์ตเนี่ย
เป็นผู้ชายที่น่ารักอบอุ่นมากจริงค่ะ
น้องเบิร์ตน้องเบิร์ตเรายังไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องการทำงานอะไรเลย
แต่เราพูดคุยถึงเหมือนกับ
เวลาคนมันเป็นเหมือนกับเพื่อนญาติอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องรู้สารทุกข์สุขดิบไปเนี้ยค่ะ
เป็นเหมือนพี่ที่ดูแลห่วงใย

เพราะพี่เออยากซื้อแต่อยากซื้อหลายตัวเลย

เวลารู้ว่าพี่เออยากได้ก็ส่งมา

ก็รักน้องอย่างเดียวพูดได้อย่างเดียวว่ารักน้องนะ

ก็เลยบอกทางทีมว่า

พี่คนนี้พร้อมยื่นมือเข้าช่วยเหลือเสมอเลยนะคะ

คอยสแตนบายคอยซัพพอร์ตอยู่เสมอ

ไม่ใช่แค่คุณ แตงโมหรือว่าคุณเบิร์ตคนเดียวนะคะ จริง